มีหญิงคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุรถชนนะครับแล้วก็มีเศษกระจกติดค้างอยู่ในดวงตา
ไปรักษาโรงพยาบาลแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เป็นอะไรให้กลับบ้านได้
แต่ว่าทนไม่ไหวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับจึงตรวจสอบพบ
จากนี้ยังพบว่าเธอนั้นอาการถึงขั้นสาหัสเพราะว่ากรามแตกด้วย

คนป่วยอะไรเงี้ยให้ดูแบบเคสไหนหนักเคสไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูให้ดีกว่านี้ ใช่เพราะถ้าเกิด คนบางคนอาจจะไม่โชคดีเหมือนหนูก็ได้นะ บางที
อาจจะตาบอดไปเลยก็ได้อะ นางสาวศศินิภาคลับคล้ายอายุ สามสิบหก ปี
บอกเล่าเรื่องราวหลังเธอเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บ
เสกกระจกรถเข้าตากลามแตก
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ไป สิบเอ็ด วันอาการเริ่มดีขึ้น
แต่ยังไม่สามารถรับประทานอาหารได้
ได้เพียงน้ำและอาหารเหลวเท่านั้น
เนื่องจากกระดูกกรามแตกฝันล่างทั้งหมดโยก

แต่ที่สำคัญกว่านั้นขณะประสบอุบัติเหตุ
เสร็จกระจกได้เข้าตาซ้ายของเธอ

ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
บอกว่าไม่มีกระจกอยู่ในดวงตา
แม้เธอจะยืนยันว่ามีอาการระคายเคืองและเจ็บปวดมาก
แต่แพทย์ก็ได้เย็บแผลที่ใบหน้าเท่านั้น

ตอนนั้นเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
กระดูกกรามแตกยอมอดทนต่อความเจ็บปวด
กระทั่งวันต่อมาตัดสินใจเข้ารับการรักษา

จึงทราบว่าเศษกระจกกระจายทั่วดวงตา
กระดูกกรามแตกฟันล่างโยกทั้งหมด

ตาหนูมีกระจกอยู่นะ
ก็เปิดดูบอกว่าไม่มีแล้ว
หนูรู้สึกว่ามีแต่เขาก็บอกว่าไม่มี
หนูต้องขึ้นไปหาหมอตาก่อน
หลังจากที่เย็บแผล
แผลเสร็จก็ส่งขึ้นไปหาหมอตา

พอขึ้นไปหาหมอตาว่าเช็คดูกระจกดูอะไรอย่างนี้
ที่หนูบอกว่ามันเจ็บ
หมอตาก็บอกว่าไม่มีแล้ว
ลงไปเย็บเพิ่มได้เลย
เอาไปเย็บเอาลงมาเย็บอีก

แต่ว่าหนูก็บอกว่ามีนะหนูเจ็บตาอยู่
ด้านนางสาวปลายมาอุ่นจิตน้องสะพ้ายผู้บาดเจ็บ

กระทั่งมีการแชร์กันออกไปอย่างกว้างขวาง
บอกว่าได้นำเรื่องราวดังกล่าวออกมาโพสต์
เพราะอยากจะวอนขอให้หมอที่อยู่ห้องฉุกเฉิน

และอยากให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแรก
พูดจาและให้ข้อมูลให้ดีกว่านี้
รับเสียความรู้สึกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ว่ายังยังเป็นไส้ติ่งเป็นอะไรคือมีคนเล่าให้เราฟัง

รู้สึกแย่มากอยากให้แบบข้างบนเขาแบบลงมาดูจริงจัง
หรืออบรมเพราะเขาเป็นพยาบาล
เขาต้องเขาต้องแบบว่าฝึกการความอดทน
หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป

เพราะญาติพบว่าพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งแรก
เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอ
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากชาวเน็ต
ส่วนญาตินั้นทำได้เพียงย้ายสิทธิ์การรักษา
ออกจากโรงพยาบาลดังกล่าว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน